ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับเกี่ยวกับการปรับแก้ร่างกฎหมายสื่อฉบับใหม่
ให้กับคณะกรรมการปยปดำเนินการนะครับ
พลอากาศเอกคณิตสุวรรณเนธประธานกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ด้านการสื่อสารมวลชนสปทระบุนะครับว่า
ได้มอบหมายให้กรรมธิการกลับไปทำการบ้าน
แล้วก็พิจารณาหารูปแบบที่เหมาะสม
ปรับปรุงกรรมการสภาวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาติ
และประเด็นการให้สิทธิ์ผู้เสียหายจากการนำเสนอข่าว
ของสื่อมวลชนฟ้องร้องต่อสาร
แล้วก็ให้นำกลับมาพิจารณากันอีกครั้ง

ยืนยันว่าพร้อมที่จะรับฟังความเห็นจากสื่อมวลชนทุกแขนง
มีรายงานด้วยนะครับว่าในที่ประชุมกรรมธิการ
พลอากาศเอกคณิตระบุด้วยว่า
มีร่างกฎหมาย สาม ฉบับที่กรรมธิการจะเสนอ

ให้พิจารณาเป็นวาระปฏิรูปโดยเร็วที่สุด
ประกอบด้วยร่างกฎหมายการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ

และร่างกฎหมายจดแจ้งการพิมพ์
รวมถึงร่างกฎหมายว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัย

ขณะที่นายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าการแก้ไขกฎหมายอะไรก็ตาม

ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทำกันอย่างไร
ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าสื่อต้องควบคุมกันเองให้ได้

นายกรัฐมนตรีระบุด้วยนะครับว่าข้อเสนอของสปทอยากให้มีคณะกรรมการที่มีอำนาจเข้าไปกำกับดูแล
โดยเฉพาะการนำข้าราชการเข้าไปเป็นคณะกรรมการในสภาวิชาชีพ
ก็จะช่วยเข้าไปดูแลในเรื่องของการนำเสนอหรือว่าเผยแพร่ข้อมูลตามสื่อต่างๆ
สื่อสิ่งพิมพ์วิทยุเว็บไซต์ที่บิดเบือน รวมไปถึงภาพลามกอนาจารต่างๆด้วย